ประเด็นดราม่าก่อนหน้านี้จำได้ไหมฮะ
สักเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาที่มีกลุ่มวินมอเตอร์ไซค์นะครับ
ไปที่พักเพื่อไทยนะครับแล้วก็ไปคุยกับคุณเศรษฐา
คุณเศรษฐาก็พารัฐมนตรีมาด้วยอีกสองคน
นะครับก็คือรัฐมนตรีคมนาคมและรัฐมนตรีช่วย
ก็มีประเด็นตรงที่ว่าระหว่างที่มีการรับฟังปัญหาของวินมอเตอร์ไซค์อยู่นั้น
ปากกามันไม่ติดนะฮะแล้วก็ลักษณะที่ว่า
คุณเศรษฐาเนี่ยคล้ายกับมีการโยนปากกาแล้วก็ทำหน้าไม่พอใจ

ใช่จังหวะนี้แหละนะฮะลองดูที่วงกลมสีแดงเนี่ยนะฮะ

เหมือนจะ ชูให้ ดูใช่ไหมอันนี้มัน ปากกามัน หมึกหมด แล้วก็ วางไว้ที่โต๊ะ ใช่ไหม มา ใช้รถพลังงาน ทดแทนพลังงาน สะอาดได้นะครับ ตัวตัวพวกวิน เราเอง ใช่
คือผมต้องระวังมากนะเพราะว่าบางคนก็อาจจะมองว่าโยน
บางคนก็มองว่าวางส่วนสีหน้าก็คือแค่จะแจ้งให้ทราบ
เฉยว่าเฮ้ยปากกามัน มันไม่ติดนะแต่ว่าล่าสุดเนี่ยนะครับ คุณเศรษฐาก็ชี้แจงแล้ว
บอกว่านะครับหมึกมันหมดแล้วมันจดปัญหาที่พี่วินเข้ามาเนี่ยไม่ทัน
นะครับก็ขอโทษด้วยนะถ้าเกิดประชาชนไม่สบายใจนะครับ
ก็อย่างที่เห็นกันไปเมื่อสักครู่นี้เนี่ยนะครับล่าสุดวันนี้
อาจจะบ่งบอกถึงความไม่พอใจก็อยากจะขอโทษนะฮะแต่ยืนยัน
ประเด็นที่ต้องรีบจดไม่งั้นเนี่ยมันจะไปตอบคำถามเขาไม่ได้
พอเขียนไปปุ๊บหมึกมันก็หมดนะก็เลยบอกว่าหมึกปากกาหมดผมไม่ได้คว่างนะ
ลักษณะคือแค่ปล่อยวางบนโต๊ะเท่านั้น ก็เข้าใจนะฮะว่าตัวเองเป็นบุคคลสาธ ค่ะ
แล้วก็ยืนยันได้ว่าต่อจากนี้เป็นต้นไปก็ต้องระมัดระวังตัวมากยิ่งขึ้นนะครับ
ไปฟังคุณเศรษฐาพูดกันหน่อยนะครับ ถ้าเกิดว่าภาพที่ออกไปแล้วมันอาจจะ บ่งบอกถึงความไม่พอใจเนี่ยนะครับก็ก็ขอโทษด้วยแต่ว่าไม่ได้ไม่พอใจอะไรเลยเพียงแต่ว่า
วินมอเตอร์ไซค์อะเขามีประเด็นหลายประเด็นเหลือเกินใช่ไหมครับผมก็ต้องรีบจดเพราะเดี๋ยวตอบคำถามเขาไม่ได้มันเป็นเรื่องการทำงานเขียนไปหมึกหมึกมันหมดผมก็บอกว่าหมึกหมดก็ผมไม่ได้พลาดผมก็วางลงผมก็ปล่อยลงบนโต๊ะเฉยๆนะครับ

ภาพที่ออกไปถึงแม้ว่ามันจะไม่ได้เป็นการสะท้อนความรู้สึกของเราเอง
แต่ว่าคนที่ดูอยู่ก็อาจจะเข้าใจผิดได้
ก็กราบขอโทษแล้วจะพยายามระมัดระวังตัวมากยิ่งขึ้นครับ ครับ
คือคุณเศรษฐาเนี่ยไม่ค่อยชอบปากกาที่มันไปกดข้าง

หลังจากนี้ต้องเตรียมปากกาไว้หลายด้ามไหม อ่า

แต่ก็ยืนยันคำเดิมนะครับว่าไม่ได้มีการอารมณ์เสียหรือว่าคว่างแต่อย่างใด
แต่ว่าก็อยู่ที่ดุลยพินิษฐ์ของคุณผู้ชมนะ
นายกก็ต้องอธิบายหลายเรื่องนะทั้งเรื่องการปรับห้องสื่อมวลชน
ทั้งเรื่องการใช้ปากกาก็เข้าสู่การเป็นบุคคลสาธารณะเต็มตัวแล้วล่ะ
เป็นระดับสูงของประเทศด้วยเป็นนายกรัฐมนตรี
ทีมงานก็บอกว่าอาจจะต้องมีการเตรียม ที่รองเขียนด้วยใช่ไหมคะ
ใช่มีกระดาษแล้วก็ที่รองเขียนใหม่